ติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นกันต่อนะคะ ทางเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ที่หมู่บ้านนันทนาการ์เด้นจังหวัดปทุมธานี เพราะว่ามีผู้ร้องเรียนค่ะว่ามีการเลี้ยงสุนัขเอาไว้จำนวนมาก
ส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็เสียงดังแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ
เจ้าของบ้านไม่ยอมค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
นางเชษสุดาเศรษฐเสรณีกุลหรือป้าป้อมก้มกราบและเข้าไปต่อว่าเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์

และเจ้าหน้าที่สมาคมพิทักษัตว์ไทย
หลังทั้งหมดขอเข้าไปดูในบริเวณบ้าน
ภายในซอยหนึ่งหมู่บ้านนันทนากาเดน
ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปฐุมธานี

ได้นัดไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นบนโรงพัก
หลังจากป้าป้อมเข้าแจ้งความว่าถูกยักยอกทรัพย์

กับกลุ่มจิตอาสาที่เข้าไปตัดขนสุนัข
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
พร้อมทั้งขอหมายค้นจากเจ้าหน้าที่
และขอเวลาทำความสะอาดบ้านนานเกือบสี่ชั่วโมง
จากนั้นป้าป้อมจึงอนุญาตให้ทีมข่าว
เข้าไปเก็บภาพภายในบ้านหลังดังกล่าวได้
หลังจากที่ทีมข่าวเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านก็พบว่า

พร้อมทั้งบอกว่าทุกวันนี้อาหารมีเพียงพอสำหรับสุนัข
ที่เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบสี่ ตัว จากทั้งหมด ห้าสิบสี่ ตัว
และไม่เคยไปขอความช่วยเหลือจากใคร
เพราะที่บ้านของป้าป้อมเองค่อนข้างมีฐานะ
และจะย้ายสุนัขไปนอกพื้นที่ในเดือนมีนาคมนี้
ฉันก็มาจากครอบครัวที่ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดี แล้วทำไมครอบครัวฉันถึงยากจนต้องไปขอบริจาคเขาดิคะดิฉันก็เห็นเขาว่า

ขนหมาเนี่ยนะคะเขาตัดไป เขาก็ถ่ายรูป

ก็บอกว่าหมาตัวนี้นะเพราะตัวนี้

ละ๑๓อ๋อนับไปละ๑๕นะครับประมาณ๑๐ตัวครับพี่
หมาลงไปทั้งหมดก่อนเก้าตัวมาขโมยไปอะค่ะ
แล้วก็มาบอกว่าหมอโทรมาบอกว่าหมาป่วยขออีก
ตัวสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงไป ดิฉันก็ไม่
ทำยังไงนะคะ

ข่าวได้จากกลุ่มจิตอาสา กลับกลายเป็นหนัง
ละม้วน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนได้รับการอนุญาตจากป้าป้อมแทบทั้ง
สิ้น ประมาณวันละสิบสองกับหมาที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณ ประมาณหกเกือบหกสิบตัว แล้วก็เป็นตัวผู้ประมาณ ห้าสิบสามอ๋อนับไปแล้วใช่ไหม ประมาณกี่ตัวครับพี่ ไม่ได้นับนะตัวเมียก็ไม่ได้นับเท่ากับว่าตอนนี้รายได้พี่ป้อมไม่มี นับไปแล้วห้าสิบสาม อ่าครับ มีแต่ลูกสาวกับลูกชายช่วยบ้าง แล้วก็กินเงินกงสี มันกงสีอ๋อนิดหน่อยไม่ได้ทำอาชีพอะไรเป็นหลัก
อดคล้องกับเพื่อนบ้านที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ตอนนี้เดือดร้อนกับปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
ก็อยากจะทำอยากให้หน่วยงานเนี่ยนะ
จัดการให้เป็นให้เร็วที่สุดให้มันเรียบร้อย
แต่ไม่เรียบร้อยก็ให้มันน้อยหน่อย
น่าจะให้ไป เอาออกนั่ง
เพราะว่ามันอยู่เยอะกันมาก
อยู่กันชั้นสองเลยครับเต็มไปหมด ร้อนไปถึงสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย
และเมื่อพิจารณาภาพพร้อมด้วยวีดีโอ

ก็เข้าข่ายละเลยให้สัตว์ป่วยและเสียชีวิต
เพราะมีคลิปที่คุณป้ารับเองว่า
แต่ก่อนมีสุนัขเป็นร้อยแต่ติดเชื้อตายบ้าง

พร้อมทั้งฝากถึงผู้ที่รักสุนัขแต่เลี้ยงผิดวิธีอีกด้วย
ผมเคยเปลยไว้ตอนที่กฎหมายจะประกาศใช้
ตอนที่คนมาวิจารณ์กันว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายของคนรักสัตว์
ไม่ใช่ของของ ของ ลิดรอนสิทธิคนทั่วไปนะครับ
ผมก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่อิทธิกรสิทธิคนทั่วไป
มัน มีผลกับคนรักสัตว์
แล้วก็พวกคุณป้าผมใช้คำว่าคุณป้า
ที่ชอบเลี้ยงหมาในบ้านสี่ห้าร้อยตัวในบ้านเล็ก
จะต้องกลายเป็นเป้าหมายด้วยขอให้รีบปรับปรุงตัวเองกันซะ

ก็ได้ชี้แจงเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสัตว์
ซึ่งได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้น
ว่ามีทั้งหมดสองแนวทาง

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ได้อายัดสุนัขไว้ทั้งหมดไว้ที่บ้านหลังดังกล่าว
เนื่องจากกรมประสุทธิ์และสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทย

สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน